ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ยังระบาดหนักอยู่นะ ไข้เลือดออกยังระบาดหนักอยู่นะ ใช่ อืม
เด็กอะ เด็กสิบเอ็ดขวบคุณผู้ชมไข้สี่สิบ จะทะลุประหลอดแล้วนะ โอ้ย
องศาเซลเซียสไปถึงไปหาหมอ เอาพาราไปกิน
ไปถึงไปเจาะเลือดเอากลับไปรักษาที่บ้านก่อน
กลับมาเจาะเลือดใหม่ กลับไปรักษาที่บ้านก่อน
มาอีกทีน้องเสียชีวิตครับ
นี่คือนางยศอายุห้าสิบเก้าปี คุณย่าของน้องโดมอายุสิบเอ็ดขวบ ค่ะ
น้องเสียชีวิตด้วยไข้เลือดออกครับร้องไห้แทบขาดใจ
เอามือลูบหน้าศพ
ครับนางยศเนี่ยเล่าบอกว่าเจ็ดตุลาคมเนี่ย
หลานป่วยไข้สูงสูงสี่สิบองศาเซลเซียสน่ะ
นะครับก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่ลำปาง
หมอก็นัดตรวจเลือดอย่างละเอียดอีกครั้งวันถัดไปนะครับ
กระทั่งผลออกมาอ้าวเป็นไข้เลือดออกเหรอเนี่ย

อาเจียนเพราะไข้สูงเด็กอะ
แพทย์ก็จ่ายยามาให้แบบนี้แล้วเอากลับไปรักษาตัวนะที่บ้านก่อน
แล้วก็นัดเจาะเลือดนะครับก็นัดต่อกันแหละเก้าตุลาคม
ผลการตรวจเกร็ดเลือดออกมาวันรุ่งขึ้นสิบตุลาคม
อ้าวเกร็ดเลือดต่ำต่ำแน่ละไข้เลือดออกอะ
แต่หมอก็ยังไม่ได้ให้นอนนะ

กลับมาบ้านได้ได้ไม่กี่ชั่วโมง
น้องโดมีอาการปวดท้องรุนแรงครับ
ญาติก็พาไปโรงพยาบาลหมอฉีดยาให้สองเข็มแล้ว
แล้วยังไงน้ำแข็งนอนโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นสิ กลับไปบ้านอีกทีไปนะ
แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นก็มาเจาะเลือดกระทั่งเช้าวันที่สิบเอ็ด
ตุลาคมครับญาติเนี่ยพาน้องโดมซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
จะไปเจาะเลือดตามนัดใช่ไหมปรากฏว่ามาถึงสี่แยกศรีชุม
มันสำคัญยังไงสี่แยกศรีชุมคือคุณ ผู้ชมครับ อ่าอ่า
มันห่างจากโรงพยาบาลสองกิโลเมตรน้องโดมพูดคำเดียว
แล้วเป็นคำสุดท้าย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ว่า โอ้โห
แล้วคุณผู้ชมจากนั้นนะครับคุณย่าขอประสานรถพยาบาลมารับ
มารับไปถึงโรงพยาบาลชีพจรต่ำแล้วนะเข้าห้องไอซียูในที่สุดครับ
น้องเสียชีวิตช่วงเช้าของวันที่สิบสองตุลาคม ก็คล่องใจกันทั้งบ้านอะ
เอาทำไมทำไมหมอไม่รับนอนโรงพยาบาลซะตั้งแต่
ไอ้ไปครั้งที่สองไอ้ไปครั้งที่สามแต่ให้กลับบ้านทำไมนะครับ
ก็เรียกร้องนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
กับครอบครัวใครอีกขณะที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะครับ
ก็มางานศพของน้องที่บ้านพักที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ก็มาแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็มาคุยกับญาติเพื่อหาทางช่วยเหลือ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
แล้วจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องก่อนในวันจันนี้
ต้องขอแสดงความเสียใจกับนะครับ ญาติของน้องโดมด้วย
แล้วก็นะครับโรงพยาบาลครับผมเชื่อว่าท่านมีคำชี้แจง
ยังไงก็ออกมาชี้แจงนะครับให้กระจ่างโดยเร็วครับอืม